เหตุการณ์ที่ชัยภูมินะคะต้องบอกว่า
อารมณ์โกรธเนี่ยบางทีมันก็ร้ายกว่าที่เราคิด
ทะเลาะกันจริงเรื่องไม่ได้ใหญ่โตมาก

กะจะขับรถพุ่งชนผัวตัวเอง

คือแม่สามีแล้วก็เพื่อนบ้านตายทั้งคู่ค่ะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่วันพุธที่ผ่านมาแล้วนะคะ
โมงเย็นค่ะตำรวจสพท์ใหญ่ได้รับแจ้งมา
ว่ามีเหตุรถกระบะพุ่งชนคนเสียชีวิตที่บ้านหลังหนึ่ง

ผู้ตายคือนางสมภาอายุห้าสิบเจ็ดปีเป็นเจ้าของบ้านหลังเกิดเหตุ

แต่สุดท้ายคุณจุลาพรไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะคะ
คนก่อเหตุคือ
คุณพัชราพร เทียบพักดีวัย ยี่สิบสาม ปี
ลูกคุณสมภาค่ะครับเบื้องต้นเท่าที่รู้เนี่ยคือ
คุณพัชราพรกับคุณสมศักดิ์คุณสมศักดิ์ก็คือสามีนะ
ที่เป็นลูกคนตายทะเลาะกันอยู่หน้าบ้าน
เรื่องที่นายสมศักดิ์บอกว่าเออขออยู่ดูแลแม่ก่อน
คุณสมภาก็คือแม่เนี่ยป่วยไงบอกขออยู่ดูแลแม่ก่อน
แต่ฝั่งพัชราพรเมียเนี่ยบอกว่าอยากให้กลับบ้านก่อนเดี๋ยวค่อยมาใหม่
นายสมศักดิ์ก็เลยไปคุยกับแม่กับเพื่อนบ้าน
จังหวะที่เดินไปคุยนี่แหละ เมียค่ะเดินไปสตาร์ทรถกระบะที่มีคอก
เลี้ยวเข้ามาที่กำแพงบ้านกะจะพุ่งชนนายสมศักดิ์
แต่ด้วยสัญชาติยานของมนุษย์เวลาเจออะไรปุ๊บมันตกจำกระโดดหนีไง
นายสมศักดิ์กระโดดหนีทันแต่แม่ที่ป่วยกับเพื่อนบ้านหนีไม่ทันนะคะ
ก็เลยโดนชนเข้าไปแบบเต็มเลยค่ะ
ล่าสุดวันนี้เราส่งคุณบอมอภิวัตไปที่บ้านเกิดเหตุ
ก็ปรากฏว่าบ้านของคุณสมภารแล้วก็บ้านของคุณจุลพรอยู่ตรงข้ามกัน
กำลังจัดงานศพอยู่เลยแน่นอนว่าบรรยากาศนี่เต็มไปด้วยน้ำตาเลยค่ะ
วันนี้เนี่ยเป็นวันชาปนกิจของคุณสมภานะคะคือความเชื่อของคนอีสานเนี่ยเขาบอกว่า
ถ้าเสียชีวิตแบบผิดธรรมชาติหรือที่เขาเรียกกันว่าตายโหงอะไรแบบนี้ค่ะ
เขาจะไม่เลือกเผาวันเดียวกันแล้วก็วัดเดียวกันเพราะกลัวว่ามันจะเกิดเหตุการณ์ซ้ำขึ้นอีก
เพื่อนบ้านก็เล่านะคะว่า สามีภรรยาคู่นี้ก็คือนางพัชรพรกับนายสมศักดิ์เนี่ย
จะคบกันช่วงปีใหม่นี่เองนะส่วนตัวไม่เคยเห็นหน้าฝ่ายหญิงเลย
จนตีห้าวันที่ยี่สิบสามสิงหาคมที่ผ่านมานี่แหละทั้งคู่เนี่ยขับรถมาที่บ้านนางสมภา
ช่วงบ่ายได้ยินเสียงคนทะเลาะกันดังลั่นเลยแต่ก็ทะเลาะกันแค่แป๊บเดียว
แล้วก็ได้ยินเสียงสตาร์ทรถเสียงเบิ้ลรถเสียงดังแล้วก็มีเสียงชนดังโครม
พอออกมาดูเนี่ยตอนนั้นคุณสมภานั่งอยู่ในบ้านยังไม่เสียชีวิตนะคะ
แต่ว่าคุณจุธาพรที่เป็นเพื่อนบ้านนอนนิ่งอยู่แล้วเธอก็ถามคุณสมภารนะว่าเจ็บตรงไหนไหมยังไง
คุณสมภัยยังตอบได้ปกติ แต่แป๊บเดียวเท่านั้นนะคะ หมดสติล้มตึงไปเลยแล้วเสียชีวิต ครับ
ส่วนคุณพัชรพรเนี่ยคนขับภรรยาคนที่คนก่อเหตุก็ไปนอนหมดสติอยู่ข้างรถ
นายสมศักดิ์เนี่ยโกรธแบบสติหลุดเลยจะเข้าไปทำร้ายเมียซ้ำอะค่ะ

โอ้ยก็ ก็ก็คนเนาะแม่เราถูกทำร้ายน่ะไม่ไม่ว่าถ้าใครเราก็พยายามบอกให้เขาตั้งสติดีๆทางครู
ครูเป็นครูผู้ชายนะถ้าเป็นผู้หญิงก็กลัวจะเอาเขาไม่อยู่คือกันไม่ว่าถ้าใครแต่เนาะไม่ว่าโอ้ใครแต่ตรงนี้นะ
ไปปุ๊กไปถามไปนี่ก็ไม่รู้สึกตัวก็กราฟมาดูป้าแหม่มอีก
เขาบอกว่าหลังจากเกิดเหตุไม่ได้ไปเยี่ยมเมียที่โรงพักเลยเพราะยังโกรธอยู่
แต่ก็คิดว่าคงจะอโหสิกรรมให้
แต่อยากจะจัดงานเรื่องแม่ให้เรียบร้อยก่อน
บอกว่าพี่ทะเลาะกันก่อนเหรอ มันก็มีอยู่บ้างครับ เรื่องเขาอยากกลับ ประมาณนั้นแหละครับ แล้วพี่ก็ก็อยากดูแลแม่ก่อน ใช่ไอ้เรื่องโกรธมันก็โกรธนะครับแต่ผมให้อภัยให้อภัยแล้วก็อโหสิกรรมให้ ครับ คิดว่าเป็นความตั้งใจความพลาดพลั้งความประมาทหรือยังไง

ส่วนทางด้านของคุณอรพิมลูกของคุณจุลาพร

วันเกิดเหตุเนี่ยแม่ไปเล่นที่บ้านคุณสมภาเป็นปกติ

แล้วก็รู้ว่าคุณสมภาป่วยบ้านอยู่ตรงข้ามกันไง
ก็แวะเวียนไปเยี่ยมไปดูแล
อยากจะให้ผู้ก่อเหตุถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย
แต่ถามว่าพร้อมอโหสิกรรมให้ไหม
ก็อโหสิกรรมให้แล้วก็อยากให้คนก่อเหตุ
มาเยียวยาครอบครัวตัวเธอด้วยค่ะ
แต่ก็อยากมีเวรมีกรรมต่อกันอย่างเงี้ยค่ะก็คืออยากเขาน่ะมามารับผิดชอบในส่วนที่เขาทำอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าชีวิตแม่พี่เนาะมันถ้ามันประเมินมันประเมินค่าไม่ได้อะค่ะ ทางคดีนะคะนางพัชราพรเนี่ยก็ได้รับบาดเจ็บ

แต่เจ้าหน้าที่ก็อายัดตัวเป็นผู้ต้องหาแล้วนะคะ
ข้อหาที่แจ้งคือฆ่าผู้อื่นและพยายามฆ่าค่ะ
เบื้องต้นผู้ก่อเหตุปฏิเสธ
ที่จะให้ปากคำในชั้นพนักงานสอบสวน
ครอบครัวก็ติดต่อเข้ามาขอประกันตัวด้วยนะคะแต่ว่าหลักทรัพย์ไม่เพียงพอค่ะ
ทางครอบครัวบอกว่า นางพัชรพรเนี่ยมีอาการป่วยทางจิตและเคยมีประวัติการรักษา
แต่ตำรวจบอกว่ายังไม่มีหลักฐานมายืนยันในเรื่องนี้ก็เลยจะให้ครอบครัวไปชี้แจงต่อศาลเองค่ะ